คุณ ผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเราอ่านข่าวมามีทั้งเรื่องราวความรักที่เลิก กันรักกันนะคุณผู้ชมนะอีกหนึ่งคู่ค่ะที่ได้ลดสถานะแล้วก็เลิกรากันไปก็คือคู่ของคุณทาทายัง กับคุณหมอฉัตรอดุลนะคะคุณผู้ชมได้ประกาศลด สถานะไปเมื่อปลายปีที่แล้วหลายๆคนก็ตกใจเหมือนกัน นะซึ่งหากใครที่ติดตามครอบครัวนี้ผ่านโซเชียลก็ยังเห็นโค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ มเมนต์ดีๆกันอยู่เลยนะ
คือเขามักจะมีรูปคู่รูปกับลูกอยู่ตลอดตลอดนะคะล่าสุดค่ะมีโอกาสได้เจอสาวทาทาในงานอีเวนต์ ก็เลยถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไง ซึ่งเจ้าตัวตอบชัดนะคะว่าแม้สถานะของสามีภรรยามันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ทั้งคู่ค่ะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และค่ะ อืม อืม ช่วยกันทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูกอย่างดีที่สุดค่ะ
งานมากนะคะไม่ได้ร้องเพลงมาจะ๒ปีแล้วนะ๒๓ปีแล้วอ่ะทานไม่ได้ทำงานเป็นเหมือนพนักงานออฟเฟสถูกไหมคะต้องเอาเงินเก่ากลับมาใช้กันทั้งนั้นพวกที่เป็นนักร้องกันเนี่ยเราพูดกันทุกคนเข้าใจดี
โหยหาสิคะ โหยหาสิคะ พี่ถามแปลกๆอยากทำงานค่ะ อยากทำงาน
จะบอกว่ามีแล้วเลื่อนไปแล้วห้ารอบเลื่อนไปแล้วห้ารอบแล้วแล้วลูกค้าก็เลยบอกว่าเลื่อนเลื่อนไปเลยไปปีหน้าเนาะง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคค่ะดีเพื่อเพื่อเพื่อความมั่นใจก็โอเค เออ
โดนกันทุกคนโลกเลื่อนนะ ดูคอนเสิร์ตพี่ทาทาเหมือนกัน ใช่นะคะ